ช่วงใกล้จะถึงวันพระราชพิธีสำคัญนะคะมาดูการเตรียมความพร้อม
การสร้างพระเมรุมาตรจำลองในจังหวัดต่างๆรวมถึงเรื่องของการประดับดอกดาวเรืองนะคะ
ที่จังหวัดอ่างทองค่ะตอนนี้ความคืบหน้าการสร้างพระเมรุมาตรจำลองเนี่ย
คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบคาดว่าจะแล้วเสร็จนะคะ
ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ส่วนที่จังหวัดหนองคาย
เจ้าหน้าที่ก็เร่งประดับดอกดาวเรืองกว่า สามแสนต้นนะคะ
เพื่อจัดเตรียมในพิธีถวายดอกไม้จันทร์ค่ะ กำลังพลจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
จังหวัดหนองคายได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำต้นดาวเรืองมาประดับตกแต่งพื้นที่เกาะกลาง
ถนนมิตรภาพเส้นทางหนองคายอุดรธานี
รวมถึงบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด เพื่อจัดเตรียมพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชน
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนจังหวัดหนองคายนะคะมีการจัดทำโครงการปลูกดาวเรือง สามแสนแปดหมื่น ต้น
โดยมอบต้นกล้า แปดหมื่น ต้นให้กับทาง แปด อำเภอ ส่วนอีก สามแสน ต้น
ก็ได้นำมาอนุบาลเอาไว้ก่อนที่จะนำมาประดับตกแต่งตามสถานที่ต่างๆค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านสันโค้งหรือเชียงรายจรูนราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
คณะครูและนักเรียนรวม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ก็ได้ร่วมกันแปลอักษร
บริเวณกลางสนามฟุตบอลนะคะ โดยมีการนำดอกดาวเรืองจัดเรียงเป็นรูปหมายเลขเก้าไทย
อักษรย่อของโรงเรียนจากนั้นจึงให้นักเรียนยืนล้อมดอกดาวเรือง
เพื่อทำพิธีมอบต้นดาวเรือง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น ให้กับทางจังหวัด
เพื่อนำไปประดับตกแต่งโดยรอบพระเมรุมาตรจำลองของจังหวัดเชียงรายต่อไปค่ะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่เองก็เร่งนำดาวเรืองที่ออกดอกบานสะพรั่ง
มาประดับตกแต่งสถานที่สำคัญต่างๆนะคะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้
ซึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จะมีการจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ที่วัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬค่ะจัดพิธีบวงสรวงอัญเชิญณพประดลสุวรรณฉัตร
ขึ้นประดิษฐานบนยอดพระเมรุมาตรจำลอง โดยขณะนี้ภาพรวมของการก่อสร้างก็แล้วเสร็จไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว
เหลือเพียงแค่การตกแต่งเชิงชายให้มีความสมบูรณ์สวยงาม ซึ่งคาดว่าการสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
จะแล้วเสร็จพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้แน่นอนค่ะ บรรยากาศก็ไม่ต่างจากที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
โดยคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เข้าตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลอง ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัด
ตอนนี้มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบค่ะ และได้อัญเชิญนพปฎลสุวรรณฉัตรขึ้นประดิษฐานบนยอดพระเมรุมาตรจำลองแล้วค่ะ
รอเพียงประกอบพิธีบวงสรวงในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้า นาที
ส่วนที่เหลือก็จะเร่งเก็บรายละเอียดทาสี รวมถึงตกแต่งลวดลายประดับตามแบบของกรมศิลปากร เพื่อให้สวยงามสมพระเกียรติ โดยจะแล้วเสร็จในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ